ยอดมนุษย์ป้า

วันนี้เราอยู่กับป้านิ่มและป้าจี๊ด

แปรรูปมะพร้าวกันเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมา
กระเทาะใจป้าๆกันแล้วล่ะครับ
เอาละค่ะป้าป้าขา

ถึงเวลาแล้วที่เราจะมากระเทาะใจนะคะ
ป้าที่ขยันที่สุดต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะคะ
ป้านิ่มแล้วก็ป้าจีซึ่งนั่งอยู่ข้างๆนี้นะคะ
ป้านิ่มเอาละค่ะถึงเวลาที่ต้องกระเทาะใจแล้วเนาะ

เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยเนอะ เหนื่อยค่ะ

สามีช่วยในงานในครอบครัวทำ

ลูกสาวด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ ลูกสาวด้วยค่ะ น้องนายด้วย
ส่วนอีกคน นึง มีลูก สองคนค่ะผู้ชาย คนผู้หญิงค ป้า นิ่มนี่มีลูกสองคนหรือ เปล่าคะอ๋อ
ผู้ชายนี่ ผู้ชายตอนนี้อยู่ปีสี่
จะจบแล้วตอนนี้กำลังงวดอยู่เพื่อจะได้เร่งให้จบเร็ว
แล้วลูกสาวคือน้องนาย น้องนายน้องนายค่ะ
ก็ทราบว่าน้องนายเก่งมากในเรื่องต่างประเทศใช่ไหมคะ?

คือป้านิ่มนี่แสดงว่าเลี้ยงลูกแบบว่าต้องช่วยตัวเองแล้วต้องช่วยเรื่องงานให้รับผิดชอบตั้งแต่เด็กแน่นอน

กันไว้ตั้งแต่เด็ก ให้เขาเตรียมพร้อมให้เขามีอาวุธ อืม
เขาถึงจะลุกขึ้นมาจับอาวุธแล้วก็มาตอบสู้ได้เนอะ

ป้า จี๊ดเป็นพี่สาวของป้านิ่มป้าจี๊ดนี่

ใช่ค่ะ ก็รับราชการมาตลอดชีวิตอายุ ราชการ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่นั่น ค่ะ ค่ะ ก็ เกษียณด้วย รองศาสตราจารย์ ค่ะ ก็ เกษียณเมื่อกันยาที่แล้ว อ่า เผลอแป๊บเดียวนี่ครบปี แล้วตอนนี้เกษียณ เหรอ คะ โอ้ โห โอ้โ ห ป้าจี๊ดรอง ศาสตราจารย์นะคะ ก็เร็วๆนี้เองสิคะ

เกษียณแล้วอย่านั่นเลย เพราะว่าป้าจี๊ดเนี่ยอืม
จะประเภท active มาก แล้วก็ความ คิดจะ อืม
โอ้โห คือส มองจะไม่เคยว่างเลย สนใจ innovation จดจดสิทธิบัตรกับมหาวิทยาลัย
เป็นสิบสิบรายการ นะคะจริงๆป้าจี๊ดจะทำเรื่องของศึกษาเรื่องของไรฝุ่นมาก่อน ค่ะ
ก็เลยว่าป้าจี๊ดมาช่วยน้องหน่อย เพราะว่าในเรื่องข้ องวิชาการ โอ
มาช่วยเขาดูในเชิงที่ออกไปทางวิชาการโดยเฉพาะใน เรื่องของพวกวิจัยและก็พัฒนา อ๋อ
เรื่อง เรื่องการควบคุมคุณภาพ นะคะ อะไรที่ เกี่ยวกับความสะอาดสุขาภิบาล สิ่ง แวดล้อมอะไรเงี้ยเราก็จะดู ดูอย่างเงี้ ยได้ค่ะค่ะ อื ม อ๋อมาทางป้าจี๊ด เลย หนักไปทางป้าจี๊ด
แล้วเราก็อยากจะ branding แบรนด์ของมะพร้าวน้ำหอมของไทยให้เป็น ที่รู้จักไปทั่วโลกอือฮึ
ก็เลยงานตรงนี้เนี่ยไม่ไม่ใช่แค่ว่ามีเงินลงทุน หรือ ว่ามีมะพร้าวแล้วก็อะไรขึ้นมา อืม
แต่มันต้องใช้แรงบันดาลใจนะ มี passion ที่จะ แบบผลักดันอย่างเงี้ยค่ะ อ๋ อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆทีมงานที่เข้ามาร่วมกับเรา เราใช้ทีมงานเยอะมาก
ก็ต้องมีฝันร่วมกันที่อยากจะ branding แบรนด์ของคนไทยตัวเล็กๆนะคะแต่หัวใจใหญ่ให้เป็น inter brand อืม
กับตัวเองแล้วเนี่ยเปลี่ยนได้เยอะ
เพราะว่าอยู่ในราชการเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานแบบราชการนะคะ อืม

ค่ะ นะคะแล้วเอ่อพอเกษียณมาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเปลี่ยนกลไกการทำงาน
จากกลไกภาครัฐที่มัน ช้าที่มันไม่ได้ดั่ง ใจ ค่ะอืม อ่
เนาะ เออ คิดสิบอย่างได้ทำสองอย่างอะไรประมาณนี้ ค่ะค่ะ โอ้โอ้โอ้
พอมาเจออันนี้แล้วเหมือนกับปลากระ ดีได้นะปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ
เหรอคะ ตกใจ เลย นี่ก็นักธุรกิจ ผัดกะหรี่ได้ น้ำ
เป็น กลไกใหม่ที่มันรวดเร็วว่องไว อืมอืม
พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นความสำเร็จเล็กๆเล็กๆในแต่ละวันนะ

ซึ่งมันทำให้มี กำลังใจในการก้าวต่อไปข้างหน้า อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนที่อยู่ที่นี่เลยเลยมีฝันว่าอีกนิดเดียว อืม
อีกนิดเดียวจะถึงแล้วอีกนิดเดียวจะถึงแล้วอะไรอย่าง
ที่สุดเลยแสดงว่าอ๋อเหรอคะ วันนี้ออโคโค่เพิ่งได้ สิบเอ็ด เดือนเองนะคะ
สิบเอ็ด เดือน เอง โอ สิบ เอ็ดเดือนนะคะ ที่เป็น้ แบรนด์ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา
ผลิตภัณฑ์ใหม่ทุกอย่างใหม่ โต๊ะใหม่เก้าอี้ใหม่เครื่องจักรใหม่ อืม
เครื่องจักร บางตัวยังเป็นนวัตกรรมใหม่เลย อืม
โอ้โห นี่เร็ว มากนะสิบเอ็ดเดือนนะ อันเราจะถามป้านิ่มนะคะ อ่า นะคะ ค่ะ
ความสุขของคำว่าป้าเนี่ยป้านิ่มคิดว่าเป็นยังไง?
ท่านพุทธทาสท่านก็บอกเอาไว้ว่าการทำงาน คือการปฏิบัติธรรม ค่ะ
วันนี้เราได้ทำอะไรบ้างเราได้ กระทำอะไรลงไป อืม
ไปกระทบกับคนอื่นยังไงเอ่อคนอื่นทำอะไรแล้วมันมากระทบกับเรายังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน ระหว่างที่เราทำงานเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้อืม
แล้วเราก็พัฒนาภายในของเราไปในตัวด้วย
ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของป้านิ่มเองป้านิ่มก็เชื่อว่าทางธรรมจะนำทางโลก
เป็นคำตอบที่ที่สุดเลยพูดง่ายๆสั้นๆนะคะ
ส่วนป้าจี๊ดล่ะคะ อยากจะถามว่าคำว่ามนุษย์ป้าเนี่ย ความคิดของป้าจี๊ดคิดว่าเป็นยังไงคะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ ค่ะ
สมองแล้วก็ แรงใจต่างๆเนี่ยมันมันไม่มีอายุอะนะคะ ค่ะ อืม
ตัวเลขอายุที่ก้าวเลยไป แต่ไอ้พละกำลังมันไม่หมดอะ
พี่ยังรู้สึกว่าพี่สนุกสนุกกับชีวิตยังไงก็ไม่รู้
เหมือนชีวิตเพิ่ง เริ่มต้นยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ
แสดงว่าไปถูกกักไม่นานนะเนอะมาอยู่ในที่ที่แบบว่าเช้าก็อยู่อย่างนี้
มันได้เห็นดินฟ้าอากาศได้อะไรอย่างนี้เนี่ยธรรมชาติเห็นไหมใช่
ธรรมชาติเนี่ยชนะที่สุด เนาะอืมเอา ค่ะ

การเป็นป้าที่มีคุณภาพที่ดีเนี่ยต้องเป็นยังไงคะ?
ก็คิดว่าอันดับแรกก็คือว่าคือต้องทำให้ชีวิตมันมันสดใส

ค่ะ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลังได้นะ ค่ะ

เนาะไม่ว่าจะเชิงในชีวิตประจำวันการทำงา
เป็นแบบอย่างที่ดีอะไรพวกนี้นะคะค่ะ

ก็หันกลับมาดูว่าในทุกหน้าที่ในทุก บทบาทของเราอืม
เพราะฉะนั้นทุกหน้าที่เราให้ทำเต็มที่ตรงนั้นหรือยัง
เราคิดถึงคนอื่นมากกว่าที่ความต้องการของเรา ค่ะ
ยังอย่างเงี้ย ค่ะก็ก็ทำให้ดีที่สุด ค่ะ

สิ่งต่างๆที่กลับเข้ามาเนี่ยก็จะกลับมาเป็นรางวัล ของ ชีวิตอืม
เอาละค่ะแหมต้องขอบคุณนะคะ
ในช่วงที่เปิดใจให้กับป้าเนานะ
เดี๋ยวช่วงหน้าป้านิ่มต้องพาป้าเนาไปช็อปแล้วแหละ
เขาบอกว่าไปช็อปออโคโค่เยอะแยะมากมายมีอะไรบ้างอะคะ
นี่แหละ เดี๋ยวเราไปชิมกันดู
โอเคอ่าเดี๋ยวเราไปพระรามสองกันไปดูหลากหลายเมนูนะคะ

หนึ่งสองสามยอดมนุษย์ป้า

ถ้าจะให้ถอยกันง่ายๆเนี่ยมันใช่ยอดมนุษย์ป้าละครับ

เราจะไปดูฝีมือป้าเนาทำของหวานจากมะพร้าวกันดีกว่านะครับ